แล้วน่ากลัวมากนะเพราะว่ากระบะขับมาเร็ว
แล้วมาชนรถรับส่งนักเรียนถามก่อนเลยมีเด็กไหม
มีค่ะ เด็กปฐมเองยี่สิบกว่าคนน่ะทีนี้รถก็พลิกคว่ำตกข้างทาง เด็กตัวเล็กนิดเดียว
แล้วเหตุการณ์นี้คนขับเสียชีวิตค่ะ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง นี่นี่
ล็อกนี้ นี่ในล็อกนี้ ตั้งสติลูกตั้งสติตั้งสติแสบนิดหน่อยแสบนิดหน่อย

แล้วมาพุ่งชนรถนักเรียนเด็กอยู่บนรถสามสิบคน
รถนักเรียนก็เลยพลิกคว่ำตกข้างทาง
นี่ตรงสี่แยกซอย ยี่สิบสาม นะคะ ที่อำเภอเมืองลพบุรี
กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเด็กก่อน

คือมีเด็กชายหญิง ยี่สิบหก ราย
แล้วก็ฝั่งรถคู่กรณีคือกระบะอีกสามคน
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้คุณผู้ชมถามคนขับรถ
โอ้โหจะถามเดี๋ยวต้องถามแหละคนขับรถกระบะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ที่บอกมีความสูญเสีย
เพราะว่าคนขับรถนักเรียนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะ
คือนายบรรจงพดุงวัยอายุหกสิบหกปี
ส่วนคนที่ขับรถกระบะคู่กรณีเป็นผู้หญิง
คือนางสาวพัทรวรรณแก้วมาอายุสามสิบปีค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะเล่าให้ฟังว่ารถรับส่งนักเรียนอะ
ขับมุ่งหน้าทางเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
ส่วนกระบะที่พัทรวรรณขับมานั้น
ก็ขับมาจากซอยยี่สิบสามมุ่งหน้าพัฒนานิคม

พอมาถึงตรงนี้ เป็นสี่แยก
แล้วเป็นแยกวัดใจไม่มีไฟจราจร
ปรากฏกระบะมาพุ่งชนด้านหน้าขวาของรถนักเรียน
รถนักเลงพลิกคว่ำตกข้างทาง
ทำให้คนขับรถนักเรียนเสียชีวิต
แล้วก็เด็กได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพพัฒนานิคมเนี่ย
อายัดตัวฝ่ายคนขับกระบะที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็รถกระบะต้องอายัดเอาไว้
เพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุนี้เด็กเจ็บระนาวเลยนะ